ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไว้ตอนต้นรายการว่าตั้งแต่เริ่มศักราชปีใหม่มาเนี่ย
โอ้โหมีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นเรียกว่ารายวันเลยก็ว่าได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสิบมกราคมก็มีเหตุการณ์ที่ บุกยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอยะรังเสียชีวิตไปนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการยิงประทะกันกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีคนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมสองศพด้วย
เป็นคนร้ายชุดเดียวกันที่ก่อเหตุในวันที่สิบมกราคม
ส่วนล่าสุดวันนี้ค่ะยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เพราะว่าคนร้ายเข้าไปถล่มยิงโรงพักนาประดู่ที่จังหวัดปัตตานี
จนทำให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายนะคะ
ขี่มาสามคนอย่างนี้หกคนสามคัน
ค่ะ คือคันหนึ่งเนี่ยยิงตำรวจที่อยู่ในป้อมไปก่อนนะฮะ

คือขี่มาปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยไม่ทำอะไรไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้น
แล้วที่เหลือก็ยิงต่อยิงกราดเข้าไป
นี่คือหน้าโรงพักที่ตั้งอยู่ริมถนนสายโคกโพยาลานะคะในตำบลทุ่งพลา
ตำรวจทุกนายเนี่ยพอรู้ตัวว่าเกิดได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
วิ่งหาที่หลบกระสุนกันแทบไม่ทันค่ะครับพอสิ้นเสียงปืนเนี่ย
พอคนร้ายยิงสะใจเต็มที่แล้วอะค่ะก็ขี่รถออกไปกัน
ก็รีบตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงบ้าง
ครับ เหตุการณ์เนี่ยมันอยู่ป้อมยามทางเข้าโรงพักเลย
ก็เจอตำรวจถูกยิงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
คือสิบตำรวจเอกเฉลิมพลคมขำอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสพนาประดู่
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามเข้าที่ลำตัวหลายนัด
ค่ะเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพ

พยายามยื้อชีวิตแล้วนะคะแต่ว่าไม่ไหวค่ะสุดท้ายเสียชีวิต
ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังการปิดล้อมตรวจค้น
แล้วก็ไล่ล่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ที่หลบหนีไปตามเส้นทางในหมู่บ้าน
ก็ไปตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
พบพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจนก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
คนร้ายมาด้วยกันหกคนขี่มอเตอร์ไซค์สามคัน
มาจากถนนสายยาลาเก่า หกคนนี้เนี่ยขี่เรียงตามกันมานะคะ
คันแรกมาจอดหน้าป้อมยามแล้วจ่อยิงสิบตำรวจเอกเฉลิมพลทันที
ซึ่งสิบตำรวจเอกเฉลิมพลนั่งอยู่ในป้อมทำหน้าที่
ยังไม่ทันตั้งตัวก็โดนยิงเลย
จากนั้นคนร้ายที่เหลืออีกสี่คนขี่มาจอดประตูทางเข้า
ลงจากรถแล้วก็ใช้อาวุธปืนระดมยิงอย่างใจเย็น
ทั้งปืนสงครามปืนสั้นยิงกันให้หมดเลยนะคะ
ซึ่งอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นอีกมุมหนึ่งด้วยว่า
มีคันที่สามคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ย
ยืนขึ้นจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาอาวุธสงครามเนี่ยยิงใส่ตัวอาคารแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย
หน่วยข่าวก็ตรวจสอบภาพแล้วนะคะบอกว่า
คนร้ายชุดก่อเหตุนี้เนี่ยมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนค่ะ
และช่วงก่อเหตุก็วางแผนกันมาเป็นอย่างดีและใจเย็นด้วย
ซึ่งทั้งหกคนนี้สามารถบุกเข้ามาก่อเหตุได้ถึงหน้าโรงพัก
แปลว่าเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบระดับมืออาชีพเลยนะคะ